ทุกผู้ชมครับที่ชนบุรีนะครับมีหญิงสาวคนหนึ่งเธอระแวงนะฮะ
มีแฟนเป็นนักดนตรีระแวงว่าแฟนนุ่มจะไปมีกิ๊ก
ก็เลยดื่มเหล้าแล้วก็เมาเมาทีนี้ก็จุดไฟเผาที่นอน
ขังตัวเองอยู่ในห้องเช่าชาวบ้านนี่ช่วยกันวุ่นเลย
ค่ะ ตำรวจก็ต้องแหมคือพอได้ตัวมาต้องพาไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพักก่อนนะฮะ อืม

นี่ครับทุกผู้ชมครับผู้หญิงเสื้อลายนะฮะอายุยี่สิบห้าปีนะครับ
เป็นผู้จัดการร้านบาเบียแห่งหนึ่งอยู่ที่ชนบุรีนะฮะ
เมานะครับส่งเสียงตะโกนโหกเวกโวยวาย

แล้วตำรวจสพนปลือที่ชนบุรีเนี่ย
ก็ต้องมาระงับเหตุคุมตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก

คือตำรวจก็พาคนก่อเหตุที่เมาเนี่ยไปทางหนึ่ง
ช่วงเที่ยงคืนตีหนึ่งเนี่ย ตำรวจที่สพหนองปลือนะครับ ได้รับแจ้งจากชาวบ้านว่ามีเหตุไฟไหม้นะครับที่ห้องเช่า
ที่หนองปลือบางละมุงชนบุรีก็เลยเอารถดับเพลิงมาเลยนะฮะแจ้งรถดับเพลิงมา
ที่ห้องแถวนี้มีอยู่ห้องนึง มีกลุ่มควันมันพวยพุ่งออกมาเยอะเลยนะฮะ
พอเข้าไปดูในห้องเนี่ยต้นเพลิงอยู่ที่ที่นอนครับ ดูหน้าในห้องนะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องใช้รถฉีดน้ำสกัดเพลิงนะครับใช้เวลาไม่นานไฟก็ดับนะครับ
เพราะว่ามีห้องข้างเคียงอีกเยอะเลยนะครับ ข้าวของในห้องก็ได้รับความเสียหาย
จากเหตุเพลิงไหม้แล้วก็ยังมีข้าวของที่กระจัดกระจายอีก
ลักษณะถูกคว่างถูกปลาถูกเนี่ยฮะถูกรื้อถูกค้นเสียหายหมดเลย
แฟนสาวก็โกรธคิดว่าเขาเนี่ยจะไปมีคนอื่นนะที่มาบอกเลิก
ก็ไปดื่มเหล้าดื่มเหล้าแล้วก็ควบคุมสติอารมณ์ไม่ได้
ทุบทำลายข้าวของจนพังเสียหายหมดทำร้ายตัวเองด้วย
แล้วจุดไฟเผาที่นอนก่อนจะขังตัวเองเอาไว้ในห้อง
ทีนี้ควันมันเยอะมากนะคือไม่ทันไหม้อยู่ไม่ไหวนะฮะ
ก็เลยเดินออกมานั่งหน้าห้องตะโกนเอะอะโวยวายแล้วก็ด่าทอแฟนนุ่มที่มาบอกเลิก
ชาวบ้านก็บอกเอาอย่างนี้ไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวลามมาห้องเขา ค่ะ อันตราย
ก็เลยต้องโทรแจ้งตำรวจโทรแจ้งดับเพลิงให้มาระงับเหตุ
หลังจากบอกแล้วเขาทำน้องเขาทำอะไร พอบอกเลิกเขาแล้วเขาก็เนี่ยโวยวายก็หาว่าผมมีคนอื่นฮะ อืม แล้วที่เขาจุดจุดไฟเผาที่นอนครับ ใช่ครับ หาว่ามีคนอื่นถึงได้เลิกกับเขาอะไรเงี้ย
เพิ่งเห็นตอน ไม่นานนะพี่พวกพี่ตำรวจมาพอดี
ผมก็เห็นพร้อมกันผมก็เอาถังเข้าไปดับเพราะว่าตอนแรกเขาเข้าไปในห้องแล้วเขาล็อกห้องไม่ให้ใครเข้า
เขาน่าจะเริ่มหายใจไม่ออกมาเขาเลยเปิดออกมาผมถึงรู้ว่า ไฟไหม้
เราไปที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับหลังเกิดเหตุขึ้นเมื่อคืนนะครับ
ห้องเช่าตรงนี้นะครับข้าวของก็เสียหายหลายอย่างนะฮะ
ก็มีเครื่องนอนนะฮะที่นงที่นอนที่ว่าถูกไฟไหม้นะครับ
เจ้าของห้องเช่าบอกว่าตอนนี้กำลังพูดคุยเรื่องค่าเสียหายกับคนก่อเหตุนะครับ
ผู้เช่าทั้งสองคนเนี่ยนักดนตรีหนุ่มกับแฟนสาวของเขามาเช่าอยู่ที่นี่ได้สามเดือน
เรื่องค่าเช่าไม่มีปัญหาจ่ายตรงทุกครั้ง แล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเรื่องราวลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นด้วย
คนที่อยู่ในเหตุการณ์คนหนึ่งนะครับบอกกับเราบอกว่าก่อนเกิดเหตุได้ยินเสียงทะเลาะกันระหว่างผู้ชายกับผู้หญิง
ทีแรกก็เหมือนคุยปกติสักพัก เสียงทะเลาะกันมันดังขึ้นเรื่อยๆ ก่อนจะได้ยินเสียงรถของเจ้าหน้าที่ขับเข้ามาตอนนั้นตกใจมาก
พอออกมาดูกันเนี่ยเอ้าควันมาจากห้องเช่าห้องที่เกิดเหตุเยอะแยะไปหมด โชคดีที่มีคนอื่นเนี่ยที่อยู่ที่ห้องเช่าแถวนี้เขาเห็น
เขาเลยแจ้งเจ้าหน้าที่มาก่อน ส่วนตัวเนี่ยมองว่ามันอันตรายนะแล้วหลายห้องเนี่ยเขาเป็นแบบมีเด็กเล็กอะไรพวกนี้อยู่ด้วย ทั้งคู่เนี่ยเอาละ

ส่วนเพื่อนของนักดนตรีหนุ่มนะครับบอกว่าวันนี้เขาก็มาด้วยความเป็นห่วงแล้ว

หลังจากที่เพื่อนของเขาแจ้งในกลุ่มไลน์ของเพื่อนๆบอกเออเนี่ยเขาทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนเผาห้อง
ยังไงก็คอยดูข่าวแล้วกันนะมันคงจะเป็นข่าวนั่นแหละ ก็เลยมาที่ห้องด้วยความเป็นห่วงส่วนเรื่องที่ว่าทะเลาะกันอะไรกันยังไงเพื่อนเขาบอกเขาก็ไม่ค่อยอยากยุ่งหรอก
มันเป็นเรื่องของคนที่เป็นผัวเมียกันเป็นแฟนกันเดี๋ยวเขาคงเคลียร์กันเอง
ล่าสุดนะครับทางคดีนะครับตำรวจสภ.หนองปลือแจ้งข้อหากับหญิงสาวที่ก่อเหตุเรื่องของเมาสุราประพฤติตนวุ่นวาย นะแล้วก็คุมตัวไว้แล้วก็เพิ่งปล่อยมาเมื่อช่วงบ่ายนะครับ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

ใช่ค่ะไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าเกิดไฟมันลุกลามอะไรยังไง